งานแต่งไง โอ้โหดูสินานเราจะได้เห็นคุณแม่มดดำแต่งชุดเต็มสตรีมขนาดนี้นะ
แยกกันให้ถูกระหว่างช่องรัฐสภากับข่าวใส่ไข่นะครับ
เออนะ สุดยอด คิดว่าคุณแม่จะไปรัฐสภา จะไปทำ
ก็เผื่อไปนั่งเกาะติดสถานการณ์ไง
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังร้อน แต่วันนี้ดุเดือดกว่าเมื่อวาน
เดือดมากเลยช่วงนี้ วันนี้ดุเดือดกว่าเมื่อวานเลยนะครับ
ก็บอกว่าโอ้โหมีการพูดถึงจำกันได้เรื่องเหมืองทองอัครากันได้ไหม
ก็มีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
มีนายกบอกคนก็บอกอ้าวเหมือนกับฝ่ายค้าน
เขาก็บอกงี้แองจี้เขาบอกวันนี้แหละเขาต้องการที่จะเอานายกตู่ลงให้ได้
นายกตู่ก็บอกทันทีว่าอ๋อก็เอาลงให้ได้สิ
อ๋อบอกอย่างนี้เลยเหรอ เขาเอาลงให้ได้สิเขาบอกอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลย
ซึ่งตอนนี้บอกหลายคนสนใจมากนะฮะสำหรับการอภิปรายครั้งนี้
รามเกียรยังไงต่อแม่คนนี้ รามเกียรยังไงต่อคะ
เมื่อวานนี้ทุกเพจเห็นไหมเขามาสรุปเรื่องรามเกียร
กลายเป็นเด็กไทยได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เลยนะว่ารามเกียรตอนจบเป็นยังไง
แล้วก็นักข่าวก็ไปถามแม้กระทั่งคุณอนุทินเอง
ว่าถ้าให้เลือกในตัวละครคุณอนุทินจะเป็นอะไรอย่างนี้
จริงแล้วกลายเป็นศึกแองจี้จ้ะเมื่อวานเป็นกลายเป็นศึกเป็นศึกอภิปรายวันแรกอะเน
ฝ่ายค้านนี่คือทศกัณฐ์นะอย่าให้พระรามแผงสอนบ่อย อย่า
พระรามเนี่ยแผงสอนบ่อยและให้ดูตอนจุดจบของทศกัณฐ์ด้วย
คุณอนุทินชาญวีรกุลนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เนี่ยเขาบอกเขาเป็นนางศรีดาใช่นางศรีดา
ส่วนคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปรียบตัวเองเป็นพี่เพศ

ก่อนเคยอยู่กับทศกัณฐ์เป็นน้อง

ก็เลยไปอยู่กับพระรามเขาบอก
เพราะนักการเมืองแต่ละคนเนี่ยสวมบทบาทในการทำหน้าของตัวเอง
เมื่อเลือกตั้งใหม่บทบาทต่างก็อาจจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
เขาบอกว่าวันนี้ถึงขั้นไหนรู้ไหมเม

ทำให้เห็นภาพมากขึ้นมีทั้งคนดีคนไม่ดีมาเล่นบทพระรามครับ
แล้วก็ซึ่งเป็นอุปมาเขาบอกเป็นอุปมาอุปลักษณ์อย่างหนึ่ง
ใช่ครับผมนะให้เห็นภาพชัดขึ้น ถูก
คือพระรามในเรื่องคือพระเอกคือคือนายกบอกว่านายกพระเอกถูกไหมแม่

ซึ่ง ก็อย่างที่พี่มดพูดจริงว่าหลายคนก็ไปติดตามจริง
เพราะว่าตอนนี้ก็ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็กลับไปวรรณคดีไทยของเรา
พระลักษณ์ทำอะไรพระรามทำอะไรนางศรีดาทำอะไรอะไรอย่างนี้

มยราบใช่ไหมกับฤษีใช่ไหมที่เอาหัวใจไป

ก็คือเขาฝากหัวใจไว้กับฤษีที่เก่งเก่ง สุดท้ายคือ ฤษี
ถ้าเกิดจะต้องฆ่าทศกัณฐ์คือนอกจาก
แม้จะตัดหัวตัดอะไรแล้วก็ต้องไปฆ่าดวงใจด้วย

ไม่ได้ฝาก แล้วคุณคุณเต้ล่ะสสเต้เป็นอะไร อ๋อ เต้เต้วันนี้

ถ้ามุ่งหวังจะตีรัฐบาลจะล้มรัฐบาลเนี่ยจะให้นายกออกให้ได้เพราะวันนี้เขามีการเตรียมจดหมายให้
กลับมาไล่เลียงกันเนาะนี่ วันนี้ค่อนข้างจะสนุกสนานอยู่ใน ไฮไลท์ของการประชุมสภา ไปฟังเสียงนายกสักนิดหรือจะเอาข่าวนายกก่อน มาไปฟังเสียงนายกสักนิดหนึ่งฮะ ได้เลย ค่ะ ไม่อยากฟังเสียงนายกนิดนึงไหมล่ะ นายกไปเลยแม่ อ่าฮะ ผมขอให้สภาเป็นสถานที่ที่ รับฟัง รับข้อเสนอแนะผมพร้อมจะฟังของท่าน แต่ถ้าท่านมุ่งหวังว่าจะตีรัฐบาลจะล้มรัฐบาล
จะให้นายกออกให้ได้ ผมว่าไม่ถูกฮะ ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน หน้าที่ของท่านคือไปเข้ากระบวนการ นะเมื่อวานมีผมลาออกลาเอิกยื่นใบลาออก เก็บไปให้ตัวเองกันแล้วกัน นะฮะผมยังไม่ลาออกนั่นน่ะ ขอบคุณครับ
วัสดีครับ เก็บไว้ให้ตัวเองก็แล้วกัน เขาว่าอย่างนั้น นะครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ชี้แจงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้ โอเคละที่เราติดตามกันหนึ่งเรื่องโควิด แต่เรื่องโควิดสถานการณ์ก็ ครับผม อืม อืม
แม้กระทั่งฝ่ายค้านเองหมอเก่งเขายังบอกเฮ้ยมันดีขึ้นนะ คนฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็มีการอันไหนดีก็บอกว่าดีถูกต้องไหมฮะแ ต่ประเด็นหลักวันนี้ที่ไฮไลท์จริงๆที่คนไปติดตามกันคือเรื่องเหมืองทองอัครา ว่าสถานการณ์ ฮะ อืมอืม ครับ อืม ฮึ ค่ะ
หุ้นส่วนน้อยจากต่างประเทศครับปัจจุบันบริษัทเดิมอยู่กระทั่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
รัฐบาลต่อมาก็ได้ระงับต่อใบอนุญาตประธานบัตรหนึ่งแปลง
ด้วยเหตุความไม่ชัดเจนในหลายเรื่องฮะทั้งปัญหาการฟ้องร้อง
ขั้นตอนการไปออกใบอนุญาตนอกจากนี้เนี่ย
ยังมีปัญหาเรื่องผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ
ต้องยอมรับอันนี้คือปัญหาโดยตรง

ใครที่อยู่ใกล้กับที่เขามีการขุดเหมือง ถูกต้อง
นึกออกไหมเวลาทำเหมืองทำอะไร
ไหนจะน้ำไหนจะอากาศไหนจะทุกสิ่งทุกอย่าง

ลำบากจากการทำเหมืองตรงนี้มากนะครับ
ก็มีการร้องเรียนว่าปัญหาสุขภาพ
เจอสารพิษตกค้างจากการทำเหมืองแร่

รัฐบาลคอสชเข้ามาบริหาร
ในขณะนั้นถือว่าประเทศอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติ
รัฐบาลได้พิจารณาการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติ

หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็มีการปรับปรุง
พรบประกอบกิจการเหมืองแร่

มีบริษัทเอกชนที่สนใจทำเหมือง

แล้วก็ขอต่อใบอนุญาตเดิมเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยลาย

เป็นไปในลักษณะของการพิจารณาพิจารณา
แล้วก็รัฐบาลไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใดเลย

จะถูกตีความว่าการต่อใบอนุญาต
ดังกล่าวเป็นการยกทรัพยากรธรรมชาติ
ทองอะ น้องใช้คำว่าทองไหม
เหมือนกับเรายกทรัพยากรธรรมชาติ
ยกสมบัติของชาติให้กับบริษัทเอกชนตามอำเภอใจ
ข้อกล่าวหานี้เป็นการกล่าวหาตั้งแต่รัฐบาลในยุคนั้น

ทั้งนี้ขอให้การอภิปรายเนี่ยเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้เกิดความเสียหายความน่าเชื่อถือของประเทศเรา
คำถามหลายข้อที่เกิดจากความอนุมานของผู้อภิปรายเองนั้น
ที่จะพยายามบิดเบือนให้ประชาชนเนี่ย
เห็นว่ามีความเสียหายขึ้นอย่างร้ายแรง
ซึ่งนายกเขาก็ยืนยันนะฮะไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ผมขอให้สภาเป็นสถานที่ที่รับฟัง
ผมพร้อมรับข้อเสนอแนะ

รวมถึงมีการเอาใบลาออกมาให้เซ็นเนี่ย
แม่ เก็บไว้เซ็นเองแล้วกัน นะฮะยังไม่เซ็นวันนี้
ยังไม่เซ็น ไม่เซ็น ไม่เซ็น คือทุกคนคือวันแต่ก็

ซึ่งวันนี้เขาถามว่าคนที่เตรียมใบลาออกให้กับนายกคือใคร คือนางสาวทัศนี บุรณปกรณ์ สสเชียงใหม่ สสอะไรนะ สส กุ้ง นะเขาอยู่พรรคเพื่อไทย นะเขาอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ครับ สส สสกุ้งอ่า ส สกุ้ง อ่าฮะ ครับ สสกุ้ง
เขาก็บอกว่าช่วงนึงเนี่ยของการอภิปรายของนางสาวทัศนีเนี่ยแม่เขาพิมพ์มาให้เสร็จเลย
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาโชว์เพื่อนสมาชิกการสภาหลังจากอภิปรายเสร็จปุ๊บ

รอคุณประยุทธ์เซ็นอย่างเดียวค่ะ
รีบเซ็นก่อนประชาชนจะหมดความอดทนถึงเวลานั้น
แม้แต่เวลาที่จะเซ็นใบลาออกท่านก็จะไม่มีนะคะ
อืม นะฮะมาครบเหลือขาดลายเซ็นท่านนายกอย่างเดียว นั่น
ท่านไม่ยอมเซ็น ท่านบอกว่าเก็บไว้เซ็นเอง
ก็ไปดูในจดหมายบางอันก็มีคำผิดคำถูกแม่
เขาเรียกว่าแบบให้ไปแก้ให้ถูกก่อนอะไรอย่างนี้
มีคำว่าคำว่าเกลียดคำว่าอะไรอย่างนี้มันสะกดไม่ถูก
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนติดตามกันตั้งแต่เมื่อวานคือเรื่องอะไรมา อะไรคะแม่
คำถามคือหมูแพง มาแล้วอะมด แกบอกว่าราคาลงแล้ว ลงแล้ว
เขาถามว่าเอ้าคือเอาง่ายว่าทำไมอยู่ดีประเทศไทยหมูแพงได้ยังไง
เพราะมันไม่เคยเกิดในประวัติศาสตร์นึกว่ามันจะมีแต่ค่อยขึ้น
มันไม่เคยขึ้นแบบกระโดดจริงจริงซึ่งคนที่จะต้องตอบคือ
รัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรคุณประพัทธ์โพธสุทนเนี่ย
เขาบอกเลยหมูแพงเนี่ยเขาบอกไปเลยว่าโอเคละยอมรับ
แต่เป็นเพราะการบิดเบือนกลไกในตลาดนะนายกก็ร้อนใจนะ
เขาถามว่านายกร้อนใจในเรื่องหมูไหม
เขาบอกนายกเนี่ยก็เรียกประชุมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
ขอโทษละสิบสี่มกราคมเนี่ยให้กรมประสุทธิ์
ร่วมกับกระทรวงเกษตรเนี่ยเนาะร่วมกันสำรวจออกไปดู
ซึ่งขณะที่สำรวจเนี่ยหมูเหลือสิบสองล้านตัว
ทั้งยังให้ไปสำรวจเนื้อหมูในท้องห้องเย็นอีกหนึ่ง
ห้องเย็นเนี่ยมีอยู่พันกว่าแห่ง พันแปดสิบเจ็ดแห่ง อ่า ครับ
พบว่ามีหมูในสต๊อกเนี่ยยี่สิบห้าล้านกิโลกรัม
แล้วทำให้หมูราคาแพงเพราะปริมาณหมูเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ครบ
อ่าฮะ อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นมัน เพราะอะไรนี่ไง
นี่รัฐมนตรีบอกอย่างนี้นายกเขาจึงจึงสั่งอีกว่า
หมูแพงเป็นเพราะอะไรหมูไปอยู่ที่ไหน

งจี้ หมูไปอยู่ที่ไหนนายกก็ถาม
หมูอยู่ไหนลูก นะครับหมูไปอยู่ที่ไหน
วันนี้ทุกคนยอมรับแล้วมันเกิดความผิดพลาดทางกลไกทางการตลาด
เอ้า รัฐมนตรีบอกว่ามันเกิดความผิดพลาดทางกลไกทางการตลาด
นี่คือการบิดเบือนกลไกทางการตลาดเราไม่เคยได้ประโยชน์จากพ่อค้าหมูเลย
เราทำงานทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือดังนั้นมันเป็นการบิดเบือนข้อมูลนั่นแหละ
อ่าฮะ อืมนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น
ตอนนี้ถ้าพอหมูหมดจากในห้องเย็นแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับราคาแพงเหมือนเดิม
เพราะเหมือนว่าจะลงมานิดนึงแต่พอหมูหมดห้องเย็นแล้วเนี่ย

หมู อ๋อหมูหมดไงหมูหายไงมด หมูหาย มันหมูหกไหมคะหมูหก หมูหก ก็นี่ไง
ก็ติดตามกันไปได้นะฮะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องโควิดกันต่อ

วันนี้ประชุมสภาก็บอกว่าไฮไลท์แต่ละคนเนี่ยเด็ด

ว่าใครมีการตอบโต้ประหนึ่งละครเลย

เอาละไปเรื่องโควิดกันเนอะ

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบหก ราย
เรียกว่าประเทศไทยเรามีผู้ติดเชื้อโควิด
ในรอบสิบสี่วันที่ผ่านมา
ติดต่อกันเลยหลักหมื่นขึ้นไปตลอดนะคะ
ซึ่งวันนี้เยอะที่สุดตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเลย
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะ ยี่สิบเจ็ด ราย
ถ้ารวมกันแล้วก็ประมาณสักสองหมื่นแปดนะคะ

ทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะสงสัยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมี
เรื่องของการรักษาโควิด
ซึ่งสมัยก่อนในสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องบอกว่าโควิดสิบเก้าเขาไปถูกจัด
อยู่ในเรื่องของการรักษาแบบวิกฤตฉุกเฉิน
ก็คือถ้าเรียกง่ายสั้นก็คือยูเซฟ

ทีนี้ในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา

เราจะมีการยกเลิกว่าไม่รักษาโควิดฟรี
หลายคนก็สงสัยแล้วก็กังวลมาก
ว่าแล้วถ้าเกิดเราเป็นโควิดขึ้นมา
เราจะไปรักษากันยังไงอย่างนี้นะคะ
คือตอนนี้เขามีการผุดแคมเปญขึ้นมา

คือคุณอนุทินมีการบอกไว้ว่าจะมีการยกเลิก
เขาเรียกว่าเอาโควิดสิบเก้าเนี่ยออกจาก

คุณสามารถเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ใกล้คุณ
แต่ว่าเปลี่ยนให้มาเป็นการใช้สิทธิที่ปกติที่คุณมี

แล้วก็มีการขุดแคมเปญที่ชื่อว่ายู

ที่เรียกว่าเป็นอาการสีเหลืองหรือว่าสีแดงค่ะ
เพราะว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อยมากก็เลยจะมีการให้รักษาเป็นแบบ Home Isolation หรือว่า Community Isolation แทนใช่ไหมคะก็จะให้เตียงเนี่ยเอาไว้สำหรับผู้ป่วยที่ค่อนข้างอาการฉุกเฉินวิกฤต ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรคอื่นหรือว่าโควิดด้วยนะคะ

รองรับผู้ติดเชื้อโควิดอาการสีเหลืองสีแดง
บอกว่าการปรับให้โควิดไปรักษาตามสิทธิ

โดยผู้ที่มีอาการสีเหลืองสีแดง

คือเอาชื่อนี้มาใช้ให้คนเข้าใจว่า
จริงแล้วการรักษาโควิดยังรักษาได้ในกลุ่มคนที่อาการแบบรุนแรง

ทีนี้เดี๋ยวเรามาแบ่งให้ฟังว่าสีเหลืองกับสีแดงที่ว่าเนี่ย
คือคุณจะต้องมีอาการไปถึงขั้นไหนนะคะ
ก็คือวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขจะปรับการรักษาโควิดเป็นไปตามสิทธิ์โดยหลักก็คือ
ผู้ป่วยสีเขียวรักษาที่บ้าน
ส่วนผู้ป่วยสีเหลืองหรือว่าสีแดงอันนี้เนี่ย

ก็คือให้เข้าสู่การรักษาด้วยสิทธิ์ยูเซฟทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็เอกชนนะคะ
เมื่อติดตามประเมินอาการพบการเปลี่ยนแปลงขึ้น
โรงพยาบาลคู่สัญญาหรือว่าคลินิกในชุมชนเนี่ย
ก็จะส่งต่อเข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลทันที
ส่วนกรณีที่แบบมีอาการหนักเนี่ยค่ะ
ก็คือสามารถใช้สิทธิ์เข้ารับการรักษาแบบฉุกเฉินได้ในทันที
โดยประสานหนึ่งหกหกเก้านะคะในการที่จะส่งต่อเรื่องไป
เมื่อถามถึงหลักเกณฑ์นิยามของผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดงเนี่ย

อันนี้ทางด้านนายแพทย์ทะเรศนะคะท่านก็บอกว่า
ผู้ป่วยที่เป็นสีเหลืองเนี่ยคือเริ่มมีปอดอักเสบ

ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นแคนดูร่าหรือว่าจะใช้ออกซิเจนที่เป็นไฮโฟร์
ส่วนสีแดงเนี่ยก็คือใช้เตียงระดับ๓
คือต้องนอนในไอซียูมีการใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ
ซึ่งบุคลากรจะเป็นคนประเมินอาการเพื่อที่จะนำเข้าสู่โรงพยาบาล
คือปกติถ้าสมมุติเราจะรักษาเนี่ยบางทีหมอจะบอกเลยว่าคุณเกณฑ์นี้คุณไปรักษาที่บ้านนะ
เกณฑ์นี้ป่วยหนักแล้วคุณสามารถที่จะรักษาที่โรงพยาบาลได้
เพราะโดยส่วนใหญ่จริงถ้าถามว่า ตอนนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อน
เพราะว่าคนจะรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นโควิดปุ๊บ
ฉันจะต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลเท่านั้นเพราะรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า
แต่ณปัจจุบันนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าอาการเนี่ยบางคนไม่เยอะมาก
คุณหมอก็จะเป็นคนประเมินอาการแล้วก็ให้รักษาอยู่ที่บ้าน
หรือรักษาแบบว่าตามโรงพยาบาลเพราะอย่างบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโควิด
แล้วไม่ได้เป็นโควิดอย่างเดียวมีโรคร่วมด้วย
อย่างเช่นบางคนบอกว่าฉันเป็นโรคไตอยู่แล้ว
แต่ประจวบเหมาะกับว่าไปเจอโควิดเป็นโควิดมาด้วยเนี่ยบางทีอาการมันร่วม
โควิดอาจจะไม่ได้รุนแรงแต่อาการที่เป็นในโรคไตหรือโรคอื่นที่คุณเป็นมันรุนแรงกว่านั้น
คุณก็สามารถที่จะเข้าไปรักษาตามระบบยูเซฟแบบฉุกเฉินอันนี้ก็คือยังฟรีอยู่
แต่ในกรณีสำหรับบางคนที่อย่างบอกไปว่าถ้าแบบอาการคุณเป็นสีเขียวเลย
แต่คุณอยากเข้าไปนอนในโรงพยาบาลเป็นยิ่งเป็นเอกชนนะคะก็ต้องจ่ายเงินเอง
ตามที่มีการชี้แจงกันมาก่อนหน้านี้แล้ว นะคะอันนี้ ทำความเข้าใจของเรื่องยูเซปกันไป ครับผม นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห แคมป์คนงานที่หลักสี่

ครั้งแรกเมื่อครั้งที่แล้วที่เขาบอกว่าแรงแรงแรงอะลอกละลอกสี่อะเรายังรู้สึกว่า
มันก็เริ่มใกล้เข้ามาแต่ก็ยังไม่ใกล้อะ

แต่โชคดีที่อาการยังน้อยอยู่ถูกต้อง
ย้ายแรงงานออกนะคะเป็นอย่างน้อยสิบวัน
ภายหลังจากมีการรับรายงานจากสถานพยาบาลบอกว่า

เป็นคนงานในพื้นที่เขตหลักสี่เนี่ย

อันนี้จากคนงานหนึ่งร้อยห้าสิบคน

ก็ต้องมีการลงพื้นที่ร่วมกับกองควบคุมโรค
แล้วก็ในส่วนของบริการสาธารณสุข

ดำเนินการไปตรวจคัดกรองเชิงรุกในคนงาน

พบคนงานติดเชื้อเพิ่มเติมอีกสองร้อยแปดสิบแปดราย

จากคนงานทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบห้า ราย

ทางเขตเองก็เลยมีการสั่งให้ผู้ประกอบการนั้นปิดแคมป์เลย

ผู้ป่วยโควิดหารถกลับลบบุรี

ผู้ป่วยไม่ได้เข้าไปเดินในโลตัสนะคะ

ทางอาสามูลนิธินะคะ

ตัวเองได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยโควิด
เป็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบสี่ปี

เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณหน้าห้างโลตัส
ในพื้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์

ก็เลยจัดทีมงานและอุปกรณ์ป้องกันโควิด

แต่มาอาศัยอยู่กับลูกที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ

ลูกพาตัวเองมาตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
ที่คลินิกแห่งหนึ่งในตัวอำเภอศรีเทพ

ผลปรากฏว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ

ลูกก็ทิ้งตนไว้ที่คลินิกนั่นแหละ
เพื่อให้หาทางกลับบ้านที่จังหวัดลบบุรีเอง
เพราะว่าสิทธิ์ในการรักษาโรงพยาบาลอยู่ที่นั่น
ตนก็ไม่กล้าขึ้นรถหรือว่าจะโบกรถไปไหน
เนื่องจากว่าเกรงจะนำเชื้อไปติดคนอื่น
ก็เลยค่อยเดินเท้ามาประมาณ๑กิโลเมตร

ซึ่งระหว่างที่เดินมาเนี่ยตนไม่ได้แวะไปที่ไหน
ใครเข้าใกล้ก็จะตะโกนบอกว่าตัวเองติดโควิดอยู่

ปัสสาวะยังไงรู้ไหมคะบริเวณข้างทางที่รับตาคน

ใช่ก็เลยต้องมีการรีบประสานจัดหารถกระบะ
ให้ขับไปส่งที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
ครับผมนะฮะขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ
ถูกนะฮะโอ้โหลำบากกันขนาดนี้
ฟังเสียงกู้ภัยกันสักนิดนึง สังคมเนาะ
ดูดิ นะฮะไปฟังเสียงพี่กู้ภัยกันนิดนึงฮะ
แต่เขาก็มีความรับผิดชอบตัวเองดีครับรับผิดชอบต่อสังคมดีมาก
ก็ไม่ไม่เข้าไปในที่พื้นที่ที่มีคนเยอะ
แล้วก็ใครที่จะเดินเข้ามาใกล้เขานี่เขาก็จะตะโกนบอกว่าเขาติดเชื้อโควิด
อะไรประมาณนี้ครับห้องน้ำเขาก็ คือปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปฉี่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ลูกพอรู้ว่าแม่ติดโควิดทิ้งแม่เฉยเลย

นี่ไง นะฮะเป็นมดจะทิ้งไหม

ใช่เพราะยังไงก็อยู่ด้วยกันกับตรงนั้นมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะไปตรวจแล้ว

เอาความจริงนะวินาทีนี้โควิดไม่ได้น่ากลัว

เมื่อก่อนเราต้องไล่ไทม์ไลน์เขาบอกไอ้โควิดน่ากลัวอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าโควิดคือไทม์ไลน์ อืม
ทุกวันนี้คุณไม่ต้องไปนั่งไล่ไทม์ไลน์แล้วมันคืออะไรเว้ย
เราเคยมีโอกาสได้ถามแบบว่าทางพยาบาลหรือว่าทางโรงพยาบาลอยู่นะคะ
กรณีที่แบบบางทีเราเจอผู้ป่วยอย่างนี้
ที่ติดโควิดแล้วไม่ได้มีรถ
ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์ที่จะไปจ้างรถข้างนอกมา
เพื่อที่จะรับไปส่งที่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้อากาศมันถ่ายเทแล้วใส่แมสให้มิดชิดไป

ไม่ใช่ทิ้งแบบนี้ไงเออนะ
อย่างที่รถเมย์บอกก็มาด้วยกันตั้งแต่แรกแล้ว

เพราะว่าเรามีวิธีการป้องกันอย่างแบบว่า

นะครับเขาบอกว่าป้องกันได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ

แต่อย่างนี้สมมุติอย่างกรณีของคุณป้าที่ที่
ติดเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดเขาอาการยังไม่

ช่ไหมคะแต่จริงต้องดูที่อาการคุณ

นะครับผมนะฮะก็ต้องดูอาการด้วยว่า
สีเขียวสีเหลืองหรือว่าสีแดงนะครับ

ไปหาเรื่องควานช้างครับทำอะไรไม่ได้

ไปยิงช้างครับวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อไกลเวียนสุพศรนะครับ
ได้โพสต์ภาพช้างที่ถูกยิงครับคุณผู้ชมจนได้รับบาดเจ็บ
โดยระบุข้อความว่าระหว่างที่เดินทางจะไปร่วมงานวันวาเลนไทน์ครับนะฮะ
ที่จังหวัดสกลนครแวะพักค้างคืนที่บ้านจำปาดงอำเภอตำบลกุดเดือคำนะครับ
โดยช่วงกลางคืนเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาเรื่อง สามถึงสี่ รอบไม่รู้เรื่องอะไรครับ
แต่เลือกที่จะไม่ตอบโต้ฮะจากนั้นตกดึกครับ
กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวแบกปืนมายิงช้างครับทำให้ช้างเนี่ยได้รับบาดเจ็บฮะ
โดยเหตุดังกล่าวเนี่ยสร้างความไม่พอใจกับคนที่เข้าไปอ่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
พร้อมกับต่อว่ากลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุนะฮะให้เรียกร้อง
ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยตามตัวมารับโทษให้ได้โดยเร็วครับ
สำหรับอาการบาดเจ็บของน้องช้างนะฮะที่ทำตอนนี้เนี่ยได้ทำการผ่ากระสุนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
นะฮะออกมาแล้วจำนวนหนึ่งเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วนะครับโดยช้างที่รับบาดเจ็บชื่อพลายชัยมงคลนะครับ
อายุสิบสี่ปีเป็นช้างเชื่องแล้วก็นิสัยดีแห่งจังหวัดสุรินนะครับ
แล้วก็รวมถึงทำการแสดงมาอย่างมากมายในงานต่างๆแม้กระทั่งในงานแสดงช้างประจำจังหวัดหลายป่า
หลายปีติดต่อกัน ไปฟังครับ ไปฟังเสียงควานช้างกันฮะ
กลุ่มวัยรุ่นครับ จะมาก่อกวนผมเลยผมก็พาทีมงานระวังแต่แต่ก็มีจริงๆ
ในตอนในตอนหัวค่ำ แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอะไรนะผมเราก็ไม่ได้ตอบโต้
แล้วพอตกดึกก็มีเสียงปืนอยู่สามสี่นัด แต่มันอยู่คนละทิศทาง
เราก็ไม่ได้สงสัย แล้วตอนเช้าเนี่ยตอนตีตีสี่ ตีสี่
ได้ยินเสียงปืนอยู่กับช้างเราเลยให้ให้น้องควานเนี่ย
เข้าไปดูน้องคอนก็ไปเจอ กลุ่มวัยรุ่นสี่คน รถมอเตอร์ไซค์สองคัน
ขับออกมาจากช้างเราก็สวนทางกันไป แต่วันนั้นน่ะ
ปัญหาที่เราไม่ได้แจ้งความเพราะเราไปดูช้างแล้ว
มันไม่เห็นแผลนะครับมันไม่มีแผลเราเลยเราเลยเข้าใจว่ามันอาจจะไม่โดนช้าง
ก็เลยเงียบพอวันหลังขึ้นมาแผลเริ่มบวม
ไปยิงเขาทำไมก่อน ใช่ ถูกต้องน้องเขาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ นั่นไง
แล้วก็ไปหาเรื่องด้วยตกดึกนะเจ้าควานควานช้าง
เขาก็ไม่เอาเรื่องนะไม่ตอบโต้แต่ตกดึกก็ยังไปตาม
ยิงช้างน่ะ ถูก เดี๋ยวนี้เขาพกปืนกันง่ายมากเลยเนาะ ถูก

คราบน้ำมันกระจายอยู่หลายหาดนะคะ
แล้วก็มีฟองสีเหลืองอยู่ริมชายฝั่งกันด้วยชายหาดนะคะ
จำกัดก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม
มีการว่าจ้างให้มาตรวจสอบเหตุน้ำมันรั่วกลางทะเลระยองค่ะ

เรื่องต้นเป็นการเก็บตัวอย่างน้ำทะเลและทรายไปตรวจพิสูจน์
โดยจะเก็บทั่วทุกชายหาดของจังหวัดระยอง
ตั้งแต่ชายหาดเขตพื้นที่ตำบลมาตรพุทธ

ก็พบว่ามีคราบผงสีดำจำนวนมากนะคะ
ลอยมาเกยอยู่บนชายหาดตลอดเป็นแนวยาวประมาณสามร้อยเมตร
แล้วก็ยังพบฟองสีเหลืองอมดำลอยเป็นแพร่ขนาดใหญ่ในทะเลค่ะ
บางส่วนก็ถูกคลื่นซัดเข้ามาบนชายหาด
บางส่วนก็ถูกคลื่นซัดแตกตัวกระจายออกไป
จากการสอบถามชาวประมงเรือเล็กแหลมเจริญ
ก็ทราบบอกว่าคราบสีดำมีลักษณะเหนียวด้วยค่ะ
ถูกพัดเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์จำนวนมากเลย
แต่ปรากฏว่าก็ยังคงมีคราบน้ำมันเป็นผงสีดำลอยเข้ามาเพิ่มอีก
ซึ่งจะเห็นเป็นคราบสีดำตลอดแนวชายหาด
ชาวบ้านก็เลยต้องการให้มาเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบว่ามันมีอันตรายหรือเปล่าแบบนี้

ชาวบ้านเขาก็กังวลแม้กระทั่งอาหารทะเลในบริเวณนั้นเอง
เขาก็ได้รับผลกระทบมากเพราะว่าคนก็ไม่กล้าทานอาหารทะเล

ก็ต้องเอาน้ำไปตรวจสอบถูกต้องไหมถูก
แหละที่เขาทำมาถูกต้องว่าจะต้องเอาน้ำไปตรวจสอบคุณภาพ
อย่างที่ตอนนั้นเหมืองทองอะคนแบบว่าทำไมถึงแบบเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าคนหายใจไม่ออก
หรืออะไรอย่างนี้คนคนตรวจเจอเยอะสารเคมีในร่างกายเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมเพราะฉะนั้นชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบเนาะ

แล้วก็อาหารทะเลก็ต้องมาตรวจสอบคุณภาพว่ามีสารปนเปื้อนอยู่ในอาหารทะเลด้วยหรือเปล่า
นะครับเวลาบริโภคก็ต้องมั่นใจนิดนึงแล้วกัน

น้องถามจริงปกติน้องซื้อของออนไลน์ไหม
ซื้อแต่มันรู้ไงคะนึกออกไหมว่าแบบบางทีเราฟังบ่อยอะ
พอเขาโทรมาได้ปุ๊บเขาก็จะโทรอยู่แบบนั้น

บ่อยบาง วันมาจาก เกาหลีบ้าง อือ ฮึ
อย่างวันนี้ล่าสุดมาจากลักเซมเบิร์กอย่างนี้

สถาบันอะไรต่างนานามามาไม่เว้นแต่ละ

แล้วเขา จะเริ่มรู้แก้วตอนนี้ว่าสมมุติอะฮะ

กของคอร์เซนเตอร์ยังไง อย่างฉัน มาใหม่ฮะ

โอนไปให้เขาเหรอ โอนไปคนละหมื่น
อันนี้คือแนวไหนมดสแกรมโรแมนสแกรมป่ะ

คือคือโทรมาเนี่ยโทรมาโทรโทรโทร

หรือไม่รู้วันนี้อาจจะไม่ใช่ทฤษฎีนี้ก็จริงนะ

หรือข้อมูลอะไรหลุดไปทำไมมันได้เบอร์โทรศัพท์

มีคนขายมดมีคนขาย

มันโทรเข้าทุกเครื่องอย่างเงี้ย อ่าฮะ แต่ของพี่เช้าเนี้ยคือ ใช่จริง

แต่มีอีกเครื่องหนึ่งมีอีกเครื่องหนึ่งที่ไม่เคยใช้ซื้อของออนไลน์เลย

แต่มีโทรเข้ามาเหมือนกันน่าจะเป็นติด
ต่อธุรกรรมทางธนาคาร อ๋อใช่แต่ไปพูดซื้อของออนไลน์ยังไม่ได้
ใช่ เขาจะรู้เลยนะว่าลูกค้าคนนี้มีเงินเท่านี้เท่านี้ ธุรกรรมทางธนาคารอีก
มียอดเท่านี้เท่านี้มีเบอร์นี้เบอร์นี้แล้วก็มีการขายข้อมูลกัน
ขายข้อมูลเสร็จแล้วพวกนั้นเนี่ยก็จะเจาะจงโทรมาเลย
เมื่อก่อนเราจะโดนอะไรประกันอ่าฮะถูกต้องไหมอืมแต่เขาไม่มีใครอ้างประกันนะ
เดี๋ยวนี้ประกันมันเชยนะหนู ตอนนี้ใช้วิธีการตอนนั้นคือประกัน
เขยิบมาอีกก็คือมีของติดค้างแล้วคุณใช้ของผิดกฎหมาย
ที่เขาโทรศัพท์มาเนี่ยค่ะแล้วลองคุยไปถึงขั้นที่มีการโอนสายไปให้เจ้าหน้าที่
โทรศัพท์ของหนูเคยมาแล้วแล้วหนูลองคุยไปจนถึงจุดนั้นนะคะ
รถเมย์เลยเคยแล้ว หนูนั่งคุยเลยเพราะว่าแต่หนูคุยอะไม่ได้นะเพราะว่าเขาฟังเสียงหนูเขาจะรู้เลยเพราะหนูเสียงแข็งใส่ตั้งแต่ต้น
โทรมามีอะไรเหรอคะเขาวางเลยแต่คุณสามีใช้นิดนึงคือมีความอึกอักอึกอัก
เวลาพูดเสียงอึกอักอึกอักนิดนึงอะเขาจะรู้เลยว่าไอ้คนนี้ไม่รู้
วิธีการก็คือคุยไปเรื่อยจริงอัดคลิปไว้ด้วยนะเปิดเสียงให้ฟังก็ได้นะคุยไปเรื่อย
เสร็จปุ๊บก็คุณเนี่ยมีของผิดกฎหมายแล้วคุณมีการส่งเสื้อผ้ามาจากเมืองจีน มาจากปักกิ่งไปทางคือที่นี่ที่นี่ที่นี่
ส่งมาตอนนี้เนี่ยแล้วก็ให้จดเลยว่าคุณมีอะไรบ้างแล้วบอกว่าเนี่ยคุณต้องไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานที่เกิดเหตุคือสภ.ช้างเผือกก็คือที่เชียงใหม่ของไปติดอยู่ที่นั่น
เสร็จปั๊บพอบอกแบบนี้เสร็จเนี่ยเราก็โทรไปเขาจะโอนสายไปที่ตำรวจค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ให้เราอธิบาย
ก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกไปว่าของติดค้างผิดกฎหมาย เนี่ยก็ตามที่คนอื่นเขาโดนโดนกันคือทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นแล้วมีทุกวัน โอเค

ต้องไปหาร้อยเวรชื่ออะไรคะ หาใครคะ อ่า

แต่ยังไม่ได้ไปเช็คว่ายังไงพูดชื่อตำรวจมาเลย
พอมีชื่อตำรวจปั๊บไปเช็คก็จะขึ้นชื่อตำรวจจริง
มีตำรวจบุคคลคนนี้อยู่ใน ซึ่งบางทีตำรวจคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวด้วย
อาจจะไม่รู้แต่สพช้างเผือกโดนบ่อย
แล้วพอเสร็จปุ๊บพอเราถามว่าเราไม่สะดวกเดินทางไป

เดี๋ยวนี้มีการอ๋อแจ้งความโดยการแอดไลน์
ตลกป่ะพี่ add ไลน์ add ไลน์ อ๋อถ้า add ไลน์นี่คือเข้าทางเขาแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ไลน์แอดเขานะหนูยังจำได้เลย
คุณจะเห็นเลยว่าข้างในเป็นสัญลักษณ์ของ สถานที่ตำรวจตำรวจ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นไปเนี่ยก็คือบางคนอย่างที่โดนกันก็คือ
พอแอดเข้าไปเขาก็จะเริ่มตรวจสอบบัญชี
มีการโอนเงินเข้าไปบัญชีอย่างที่เราเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งโดนไป
อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ต้องระวังห้ามโอน

งจี้ มันมีทุกมุมเมืองเลยแม่มันเป็นธุรกิจเหรอ

แต่ละคนนี้ทำยอดเหมือนเออีเลย

เพราะฉะนั้นอย่าทำเลยจริง
หนูบอกว่าไม่ให้รายได้ดีเราไม่มีเราล็อก

แล้วหายไปประมาณเกือบแบบสองสามนาที

ไปเตรียมงานก่อน ซึ่งวันนี้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์
เขาก็จะใช้มุกใหม่ ยังไงมีมุกใหม่มาอีก
ก็เหมือนเดิมอะแหละนะแอบอ้างชื่อของเราเนี่ย
ส่งของผิดกฎหมายเหมือนที่หนูดูนะโดนอย่างนี้เลย
หากไม่อยากมีความผิดนะให้จ่ายเงินเคลียร์คดี
หรือไม่ก็ใช้วิธีการทวงมาทวงเงินแบบดื้อเลย
อ้างว่าเป็นเพื่อนคนใกล้ชิดเป็นหนี้ให้รีบชดใช้นะ
ล่าสุดครับคุณดูจากสมาชิกพันทิพย
ขอเอาเรื่องจากพันทิพย์มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ

เขาถูกคอร์เซ็นเตอร์เปลี่ยนมุกในการหลอกลวง
โดยโพสต์ระบุว่าเจอแก๊งมิจฉาชีพคอร์เซนเตอร์เนี่ย
มันโทรเข้ามาเบอร์เรามามุกใหม่แล้วนะเพื่อนพี่

หนึ่งคลาสสิกสุดมันจะต้องโทรมาจากไหน
ปปสปราบปรามยาเสพติด ปปง ดี เอส ไอ แอนเดี๋ยวมันจะมี ดี เอช แอล ปราบปรามยาเสพติดฮะ ป่งปงฮะ ครับผม
ตอนนี้เริ่มจับได้ มันมามุกใหม่แล้วจ้ะ เริ่มจับได้เยอะแล้ว ยังไงจ๊ะ
คราวนี้มันบอกมันมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดนมาตั้งแต่ทวงภาษีหนูโดนมาตั้งแต่ประกัน

ล่าสุด ไม่มีแบบเนี้ย
เบาเท่าบอกว่าตอนนี้พัฒนาไปถึงขั้น
บอกว่ามีแต่งชุดตำรวจนั่งอยู่ตัดผมเกียรทุกอย่างเลย
แล้ววีดีโอคุยกันเลย วีดีโอคอลคุยกันมาเลย วีดีโอคอล

เขาไม่มีมาเก็บแบบนี้ค่าปรับจราจรใบทรงใบสั่งเขาส่ง มันส่งมาที่บ้านเรา
มาที่บ้านแล้วเวลาจ่าย แล้วเวลาจ่ายก็ไม่จ่าย กล้องเลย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

เอาจริงเหรอพี่เสียเวลาหนูไหมเออคุยก็ได้หนูก็คุยไปเรื่อย

เราจะได้รู้เลยว่าเราทำข่าวเราต้องรู้ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง

แต่ฉันโทรไปปุ๊บฉันมีความอดทนน้อยไง

ล่าสุดเนี่ยมันโทรมาเนี่ยเมื่อเช้า

ฉันว่าเขารู้เสียงฉันเขาก็รู้แล้วมั้
นั่นแหละ เขาบอกโทรมาขนาดนี้ ยังไม่ทันจะตื่นเลย
โมงกว่ามึงเริ่มแล้วเหรอมึงอยากตายกันเหรอเก้าโมงเม
สักพักเขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณเจออย่างนั้นถ้า
ว่าวเลยเขาว่าอย่างงั้นจริง
ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นพวกหลอกลวง

ไปว่าขอให้โดนตำรวจจับไปไวๆนะ ไอ้ มิจฉาชีพมึงทำงานสุจริตกันไม่เป็นหรือไง แล้วเราก็วาง วางสายเลยไหมคะถ้า พูดอย่างนี้ครับผม ฝ่าย
สายมันไปปั้ง ครับผม

บล็อกเบอร์ขอเตือนผู้พี่พันทิพย์

หนูก็บล็อกไปมาเลขใหม่ด้วยจากประเทศใหม่
ก่อนวางอวยพรให้เขาเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ

เมื่อกี้นี้ขออนุญาตไปนิดนึงนะคะ
เมื่อกี้นี่ที่เราอ่านเรื่องของที่บอกว่าลูกสาวทิ้งคุณป้าเขาไว้ที่หน้าห้าง

มีคุณผู้ชมทวิตเตอร์มาบอกนะคะ

ป้าที่ถูกทิ้งก็คือญาติทิ้งนะคะ
ลูกสาวอยู่ต่างประเทศช่วยประสานรถมารับตัวให้นะคะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมาบอกคุณอ้อมใจขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับแต่ยังไงก็เป็นคนในครอบครัวก็น่าจะดูแลกันให้ถึง
ไปเรื่อย ฉันว่ามันไม่แต่เราบาง

โจรมันเก่งกว่าเราเธอ

ขนาดที่เขาบอกโอเคโลกเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นคอย
ลองเข้าไปดูสิโอ้โหลงทุนคอยกันแบบ คอยอะไรนะจริงไหมล่ะ

มันก็คือในที่สุดมันก็เท่ากับคอยปลอมเท่ากับแชร์ลูกโซ่

อันไหนคอยจริงคุณก็ต้องศึกษาอีกแน่เนี่ย
ปีนี้คุณจะรู้จักคอยคุณจะรู้จักเหรียญนู่นเหรียญนี่ขึ้นมาเยอะแยะ
เดี๋ยวดูสิมันก็มีคิดวิธีเหมือนเมื่อก่อนอะไรอะตอนนี้คุณเป็นสมาชิกแล้ว
มันคลาสสิกแต่เริ่มคืนได้คืนภาษีตอนนี้คุณโดนภาษีย้อนหลังอะ
ขายของขายประกันมันจะไปเรื่อยอะ
ผลตอบแทนดีลงทุนร้อยหนึ่งได้คืนทุกเดือนทุกอาทิตย์อะไรอย่างนั้น
โอ้มันมีเยอะ มีเยอะแล้วก็มีการคิดวิธี

ก็ระมัดระวังด้วยนะฮะอย่างที่น้องจี้บอกถ้า
เป็นแบบผู้แก่ผู้เท่าก็โทรมาหาลูกหลานก่อนนะครับว่าจะเอายังไงตกลงยังไงกันดีจะ
ได้แบบรอดจากมิจฉาชีพนะฮะ นะครับอะเดี๋ยวเบรกสักครู่นึงฮะเดี๋ยวกลับมา ใช่
ช่วงหน้าใส่แคนต่อครับ
ตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิก
เอ้าเรื่องนี้เป็นยังไงคะ คุณออกมาเขียนกันเยอะเนอะ แนวร่วมเยอะมาก
มีวิธีป้องกันไหมฮะ โดนกันหมดทั้งนั้นอะจริง วิธีแรกบอกว่าลองพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศใส่เขาจะรีบวางทันทีค่ะ

แต่เดี๋ยวนี้มันตอบภาษาอังกฤษเราได้แล้ว

อันนี้ของคุณเด็กหญิงบ้านนอกบอกว่า

ให้บอกว่านามสกุลจันโอชาค่ะคุณแม่

นี่เขาบอกว่านี่นี่

ไม่ติค่ะ ไม่ติค่ะ โอ้โห

ต้องเจอแบบนี้บอกว่าให้ส่ง

เลยในไลน์เออ อยากให้มดดำไปเทนไฟเทนเลย

เนี่ย มีอะไรอีก แล้วก็ส่วนมากก็บอกว่าเนี่ยค่ะ
ก็เหมือนกันต้องคอยระวังมีเยอะมากคือตอนนี้แสดงว่าเมื่อกี้
เลิกโทร หนูโดนเกือบทุกวันพี่ โทรทุกวันเหรอ

โทรศัพท์เปลี่ยนแต่บางทีแรกก็จะเป็นเบอร์เดิม
หลังเริ่มมีเบอร์แบบตัวเลขบวกข้างหน้าเป็นเหมือนเลขต่างประเทศอะ
ทำได้ยังไงก็ไม่รู้อันนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันมันขึ้นด้วยอะ

ที่หนูใช้ว่าเบอร์นี้อยู่ค่ายคุณไหมช่วยบล็อกมัน
ทีโทรอยู่นั่นน่ะเขาบอกอ๋อไม่ได้ใช้ค่ายนี้
ค่ะ หนูก็เลยอ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขามาจากหลาย
เครือข่ายมาก เราก็บล็อกเอง แต่เดี๋ยวก็มีเบอร์ใหม่ แล้วถ้าเราบล็อกเองได้ไหม เราก็บล็อกเองที่ก็ต้องบล็อกเอง แต่มันมีเบอร์ใหม่ทุกจำเบอร์โทรศัพท์เอาง่ายจะตาย นะฮะก็คุยเขาเหมือนญาติ

เลยอะกลายเป็นโพสต์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากเมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งเขามีการ
โพสต์ภาพของกรรไกรในกองกระดูกของคุณย่าหลังจากมีการฌาปนกิจศพไปแล้วนะคะพร้อมกับระบุบอกว่าย่าล้มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็บ่นว่าเจ็บสะโพกอยู่บ่อยๆ ตรงที่ผ่าตัดญาติพาไปเอ็กซเรย์ก็ไม่พบอะไรจนมาวันนี้หายสงสัยเคยได้ยินแต่ข่าวหมอลืมกรรไกรในท้องคนไข้ไม่คิดวอืม่าจะเกิดกับย่าทาง ด้านเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะก็มีการโพสต์ถึงเรื่องดัง อืม
กล่าวค่ะบอกว่าลักษณะของกรรไกรเนี่ยไม่เหมือนกรรไกรสำหรับผ่าตัดเหมือนกรรไกรผ้ามากกว่านะคะ กรรไกรเนี่ยไม่ใช่สิ่งของที่จะลืมง่ายๆยิ่งการผ่าสะโพกแผลเล็กมาก โอกาสลืมเนี่ยแทบไม่มีเลยและหมอจะเช็คอุปกรณ์หลังผ่าตัดเสมอ และหากเอ็กซเรย์แล้วมีจริงๆเนี่ยยัอะฮะอืม งไงก็ต้องเจอโดยการลงโพสต์แบบนี้อาจจะทำให้โดนฟ้องนะคะ คุณหมอบอกแบบครับผม นะฮะ
นี้ อันนี้เป็นกรรไกรตัดผ้าอย่างเงี้ยค่ะ อืม คนละแบบกัน เหมือนตัดผ้าตัดผมมากกว่าเนาะ เพราะกรรไกรเครื่องคุณหมอมันอีกแบบนึงเนี่ย อ่านี่เอาให้ดูเลยว่าลักษณะจะเป็นลักษณะนี้เครื่องมือแพทย์
จะมีความรู้สึกแบบเอ๊ะเราเห็นภาพแบบพระสงฆ์หลายหลายรูปหลายท่านท่านก็มีแบบว่าข่าวคราวใช่ไหมล่ะ

มันก็จะรู้สึกเจอข่าวนี้ก็โดนอีก
ที่สำคัญตอนนี้ระดับเจ้าอาวาสทั้งนั้นเลย

เจ้าคุณแจ็คค่ะ ปมเงินร้อยยี่สิบสามล้านเปิดกุฏิปกติต้องเจอคัมภีร์บทสวดเจอถุงยางกับเหล้า

ท่านอ้างบอกเป็นของลูกศิษย์นะถุงยาง ส่วนเหล้าก็มีคนมาถวาย
ซึ่งวันนี้มันสองมันสองข่าวติดติดแล้วไงพลตำรวจตีจรูลเกียรติปานแก้วเนี่ย

ล้างบาป ปราบ อรัชชีนะครับ
ทุจริตเงินทอนวัดว่าการเข้าตรวจค้นเนี่ย
เอาที่ดินสามแปลงอย่างเดียวนะยี่สิบเอ็ดล้านบาท

อืมถุงยางอะชิ้นหนึ่งฮะท่านอาจจะนะแล้วก็ยังมีปืนด้วยบีบีกันอะ
อืม อ่าฮะ ยิง ไปยิงกันตอนไหนไม่รู้ทำไม มีปืนบีบีกันอีกกระบอก
มะม่วง จากแนวทางการสอบสวนนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยเขามอบหมายให้พระสิทธิ
วรนายกหรือเจ้าคุณแจ็คเนี่ยเจ้าอาวาสวัดเขาทุเรียน ที่สนิทสนมกันเป็นการส่วนตัวเนี่ย
รวบรวมรายชื่อวัดที่จะรับเงินบูรณะซ่อมแซม จากทางสำนักพุทธศาสนาสิบสองวัดเนี่ย
งบประมาณนะหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาท เมื่อได้รับการอนุมัติปุ๊บ
พระสิทธิวรนายกเนี่ยก็เจรจาเจ้าอาวาสต่างที่ได้รับเงินว่า
จะไปบูรณปฏิสังขรณ์วัดใช่ไหม อะทอนเงินมา ครับ อืม คือเอาเงินทอนนั่นแหละ อืม อืม อ่า อืม
ทอนเงินมา แล้วก็เอาเงิน กลับมา แบ่งเพียงบางส่วน
ส่วนทอนให้วัดต่างส่วนที่เหลือเนี่ย ทอนไปทอนมาได้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ อ๋อแสดงว่าให้วัดที่เหลือเนี่ยซึ่งทั้งวัด ร้อยสิบล้านบาท
มีทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดวัดด้วยกันให้ไปวัดละล้าน ที่เหลือก็อยู่ที่ ดูสิ
ท่านเจ้าคุณเจ้าคุณแจ๊คครับผม จะนำไปแบ่งกับนายนพรัตน์เนี่ย
เพื่อยักย้ายถ่ายเทแปลงเป็นเงินสดให้เป็นทรัพย์สินมีค่าเช่นที่ดิน
ที่ถูกซื้อในชื่อของพัฒนานันเบนจวัฒนานัน
ภรรยาของนายนพรัชเนี่ยเขาก็รวบรวมหลักฐาน
และในที่สุดวันนี้ขออำนาจศาลออกหมายจับนางพันธานันหรือนาง
และนางสาวนัทธพรครับ สอบปากคำเจ้าอาวาสต่าง
สิบเอ็ดวัดในฐานะพยาน ทั้งหมด ให้การที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์ ฮะ
ในทิศทางเดียวกันเบื้องต้นเนี่ยพระสิทธิวรนายกเนี่ย
ตอนนี้พระถูกแจ้งความแล้ว นะแจ้งข้อหา
ความผิดในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดและความผิดฐาน
ร่วมกันฟอกเงิน ดูดิ นี่ฮะมาเจ้าคุณแจ็คนะครับผม
สี่ข้อหาค่ะ อืม ครับ นะฮะ เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเบียดบังทรัพย์นะครับ
เป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยสุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐนะฮะ
สามเป็นเจ้าที่พนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วก็สี่ร่วมกันฟอกเงินนั่นเองครับ ที่อาทิตย์ไหนที่ไม่ต้องมีข่าวพระบ้างอะ
อืมนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะ หนูไปวัดหนูเลยคิดตลอด
ใช่เจ้าวาดที่ตัดเสียงพระตัดพระมาทำเป็นโลหะแล้วไปขายแล้วก็ดูดยาบ้าด้วย
หรือบางทีนะหรือเราจะถึงยุคที่เราจะต้องอ่านหนังสือธรรมะ
แล้วก็อย่างที่บอกใครจะไปไหว้ไปยงพญานะเขาก็ยังสบายใจกว่าเพราะไม่มีตัวตน
นอกจากคนจะไปหาผลประโยชน์หรืออะไรหรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะ นะฮะ
สมมุติเราเจอข่าวพระที่มีตัวตนแล้วอย่างเงี้ยมันเสื่อมแต่พระดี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

เอาละฮะมีการบ้านให้ชาวเน็ตได้สืบกันอีกแล้ว
หลังจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ย

ปริศนาถึงคู่รักวัยวาวุ่น
โดยระบุว่ามีคู่รักวัยวาวุ่นกับแฟนตี

และใช่ค่ะพวกแฟนคลับก็แชทมาถาม

การไม่ลงรูปคู่ไม่ได้การันตีว่า
รักมึงพังอีผี

นี่มันมีคำว่าอีผีด้วยเหรอคะ

หวยออกอยู่หัวหน้าห้องมาสืบทีชาว
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นแถม

หลายคนก็เป็นน้องก้าว
สุพัสลาเหรอกับชาวชาวริส

ใช่ไหมครับทางนี้เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมน้อง
ใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องรอให้สาวก้าวกับหนุ่มเช้าออกมาพูดกันเองเลยดีกว่าเนาะ
ต้องโทรหาพี่นะคนละชาวกันนะ ตกลงว่าอีผีหนูพุ่งที่คู่คุณแม่นะ

สะดุ้งนะ สะดุ้งนะ

เดี๋ยวคุณรอดูจะเหลือสักกี่คนเนี่ย
ก็รุ่นแรกอีทอยอีเฟย์ไปแล้วใช่ไหมล่ะอันนี้คือรุ่นใหม่แล้วอืม

แล้วแบบเออ บางคนสิบต้น เวลาที่ละครเออแปลกเม
ที่มาใหม่ใหม่มันยังไม่หลอกอะเนาะสักพักเริ่มไปทำนู่นทำนี่เริ่มออกชีวิตออร่า
มันมากันจริงๆนะ ไม่ก็ต้องดูแลเขาจะรู้วิธีการดูแลตัวเองเยอะขึ้น เด็กเอไทม์ขนาดแบบปกติไม่ค่อย
ชมเด็กบริษัทตัวเองดูแบบว่าบริษัทที่ตัวเองทำ

ว่าหล่อเฮ้ยทำไมพวกแกหล่อกันได้ยังไงวะ หล่อกันหมดเลย เออ หล่อขึ้นเยอะเลย อ่าฮะ เต็มวัย

มาที่น้องคนนี้ดีกว่าหล่อตลอดการอยู่แล้ว
น้องบิลกิ้นนะฮะแจ้งความหลังถูกสะกดรอยตาม
คู่กรณีรับผิดไม่มีเจตนาประทุษร้ายนะครับ

แล้วก็เฝ้าดูบริเวณรอบบ้านรวมถึงลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวนะครับ
ทำให้ศิลปินเนี่ยรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะครับ
จึงเข้าแจ้งความที่สนบางพลัดล่าสุดครับทางด้าน
นาดาวบางกอกต้นสังขบนะฮะสังกัดดีกว่า
ได้ร่อนจดหมายชี้แจงว่าทีมกฎหมายนะครับ
และตัวแทนของบริษัทเนี่ยได้เข้าพบกับเจ้าที่ตำรวจที่สนบังพลัดนะครับ
แล้วก็คู่กรณีที่ขับรถตามนายพุทธิพงศ์นักแสดงในสังกัด
โดยหลังจากที่บริษัทลงประกาศไปก่อนหน้านี้
ทางคู่กรณีได้ติดต่อเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ชี้แจงว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้เกิดจากเจตนาประทุษร้ายนะครับ
จึงมีการนัดพบนะฮะกันต่อหน้าเจ้าที่พนักงานนะครับ
เพื่อหาข้อยุติโดยมีผลการพูดคุยดังนี้คือ
คู่กรณียอมรับผิดแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่กระทำการละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินอีก
หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้งทางคู่กรณียินดีรับโทษสูงสุด

ตอนนี้ก็ออกมาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก็จับมือกันเรียบร้อยแล้ว
น้องบิลกิ้นก็ปลอดภัยไม่มีใครตามแล้วนะครับ
มาดูเรื่องนี้ค่ะต้องบอกจริงๆว่าน้ำมันดีเซล ดีเซลลงมาสองบาทถูกต้องไหมคะ โอ้โหยังไงครับ
แต่หลายคนบอกว่ารอมากเลยว่าเมื่อไหร่เบนซินจะลง
พรุ่งนี้เบนซินจะลงนะคะแต่ปรากฏว่าเอ๊ะพี่เกรซวรินทร์ของเราอาจจะเติมไปก่อนแล้ว
ก็เลยมีการแบบว่าออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ระบุบอกว่าวันนี้เติมน้ำมันเต็มถังไป สองพันแปดร้อย บาท
ใจโคตรจะวิวเลยบ้าเอ้ยเนี่ย
งานนี้เรียกว่าผู้ใช้โซเชียลกระหน่ำเข้ามาถูกใจ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแบบรัวเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าพี่เกสคะเติมน้ำมันไปแล้วพรุ่งนี้น้ำมันลงสี่สิบสตางค์ค่ะกลุ่มเบนซินนะ
สตางค์ค่ะนี่เราขึ้นให้ดูนะคะส่วนดีเซลยังคงที่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาท
สตางค์ค่ะ ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะคะลงมาสองบาท ครับผม
แก๊สโซฮอลก็ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ
ก็สามห้าสี่แปดนะครับผมโอ้โห บอกพี่เกรทไม่ต้องเสียใจหรอกแนวร่วมเยอะ จริง โดนท่วนโดนท่วนหน้า

เพราะฉะนั้นเราก็มีเพื่อนร่วมกวนอยู่แล้วเกรทพี่เช้าเพิ่งโดนไป

หน้าสวยด้วยใช้เซรั่มแต่ถ้าหน้าซ้ำใช้เซวา
ดูดิมีทุกอันจริง ถูกนะครับ

ชื่นชมพระเอกซุปตาเผยโมเมนต์อยู่บ้านทำกายภาพบำบัดให้กับคุณพ่อนะครับ

นะฮะเป็นพระเอกที่น่ารักมากสำหรับน้องคนนี้นะฮะ
โดยส่วนตัวพี่เช้ารู้จักแล้วก็รู้สึกว่าเออน้องคนนี้เป็นเด็กที่ใช้ได้

หลังจากคุณแม่แก้วได้มีการเผยภาพนะผ่านอินสตราแกรมนะครับ
โดยเป็นภาพที่น้องณเดชน์นะฮะดูแลป่าโยชิโอนะครับผม
เป็นอย่างดีนะครับพร้อมระบุว่าหมอกายภาพจัดแต่เช้า
งานนี้แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นเห็นแล้วปลื้มใจจังคุณแม่แก้ว
มีลูกชายกระตันยูเป็นบุญจริง
ขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ
ก็นางตอนที่นางรวยใหม่นางที่แบบนางเป็นดาราใหม่

รถให้พ่อไปไหนมาไหนได้ที่แบบรถที่

แต่หมายถึงว่าเล่นละครเรื่องแรกนางก็ซื้อแบบให้พ่อนาง

น่ารักจริง คู่ชีวิตก็ต้องรักกัน
เนอะ ตกลงบ้านว่าไงพี่ชาวบ้านอะ ตกลงไปถ่ายบ้านให้หนูยัง อ่าฮะนะครับ อะไรนะฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ตอนคืนหมาเยอะมากเลยแม่ลูกอ่อนนะฮะ

ดูสิมันจะลงไหม ครับผม

ไม่มีไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเขาตื่นตอนเช้าก็

ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สดกว่าไทย